แล้วลูกที่คลอดอยู่เนี่ยที่กำลังจะเล่าถึงเนี่ย
ลูกคนที่สี่ คลอดบนแท็กซี่คลอดไปไลฟ์ไปครับ
ค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเล่านะคะ ตั้งแต่ออกจากห้อง
ก็คือปวดท้องเรียกรถคุณลุงแท็กซี่ ก็มารับ
ประเด็นก็คือ รถติดมากค่ะ แล้วแบบปวด ไม่ไหวแล้ว
ทุกสามนาทีทุกสองนาที คุณลุงก็แบบใจดีมาก
คุณลุงคือช่วยแบบได้เยอะมาก
คุณลุงพยายามโทรประสานงานให้เจ้าหน้าที่เข้ามาแบบ
มาเปิดทางให้หน่อยมาอะไรให้หน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ได้ได้

โอ้โหคลอดไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ไม่มีอุปกรณ์ทางการแพทย์คลอดเองบนรถครับแล้วถ่าย
คลิปได้ ด้วย นะฮะ คือตั้งแต่เธอเริ่มเจ็บท้องเลยกระทั่งคลอดลูกชายคนนี้ออกมานอกจากนี้ยังสามารถจัดการรายละเอียดหลังคลอดได้อย่าง มี สติ เรื่องสาย สะดือไม่ต้องห่วงมีประสบการณ์ดูด ของเหลว ออก จากจมูก ด้วย นะครับ คงจะทราบกันว่าพอ ลูกออกมาจากท้อง แค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้ก็ให้คุณ ลุง เรียกรถ พยาบาล แต่เราก็คือบอกลุง ว่าไปต่อเลยคุณลุงเดี๋ยว เราทำเบื้องต้น เอง เบื้องต้นนะ คะ แล้วก็ดูดจมูกลูกเอาน้ำ คร่ำ อะไรออก มาให้ พอลูกร้อง ค่ะคลิปนี้ก็จะมาเล่านะคะ ตั้งแต่ออกจาก ห้อง โอ้โห คุณแม่อืม ม่เนี่ย เขา ต้องเอา ไอ้เลยนะ ไอ้ตัวปั๊มๆมาไป ดูด น่ะของเหลวออก จากปาก ออกจมูกเด็ก คุณ แม่ตั้งชื่อลูกชาย
คนนี้ว่าน้องอคินฮะคนที่สี่แล้วนะ
น้ำหนักน้ำหนักเผื่อใครสนใจน้ำหนัก

คุณแม่เล่าบอกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
วันเกิดเหตุรู้สึกเจ็บท้องก็เรียกแท็กซี่ไปโรงพยาบาล
แต่การจราจรมันติดขัดไม่ไหวจริง

มีน้ำใจจริงพยายามโทรประสานเปิดเส้นทางให้

ทั้งแม่ทั้งลูกปลอดภัยแข็งแรงครับคุณผู้ชม
คือลำพังการคลอดลูกนี่เป็นเรื่อง

คุณแม่เนี่ยคลอดไปถ่ายคลิปไป
คือต้นคลิปที่บอกไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่แท็กซี่คงถาม

โอ้สติโอ้โหสุดยอดเลยคุณแม่